มาดูเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
บุรีรำมีอุบัติเหตุรถกระบะขับฝ่าสัญญาณไฟแดง
ทำให้รถจักรยานยนต์ที่สัญญาณไฟเขียวพุ่งชนด้านข้างอย่างจัง

ส่วนหญิงสาวบาดเจ็บสาหัสติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
นี่เป็นวินาทีที่รถกระบะฝ่าสัญญาณไฟแดง
ทำให้รถจักรยานยนต์ที่ได้สัญญาณไฟเขียวพุ่งชนด้านข้างอย่างจัง
ก่อนที่รถกระบะจะเร่งเครื่องหลบหนีไป
และมีพลเมืองดีวิ่งเข้ามาช่วยเหลือและแจ้งกู้ภัย
ปฏิเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นสามทุ่มของคืนที่ผ่านมา
บริเวณสี่แยกหนองม่วงถนนสายบุรีรำพุทธไทยสงฆ์

ทำให้นางสาวชุติมานิทุรำ
อายุ ยี่สิบ ปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์
ได้รับบาดเจ็บสาหัสกระดูกแขนแตก

แต่แพทย์ยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
ซึ่งญาติเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่

เจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือประชาชน

เพื่อนำตัวคนขับมาดำเนินคดี

ตะบนคูคศอำเภอลำลูกกา

จอดรถไว้ข้างทางเพื่อเข้าห้องน้ำในปั๊ม

คาดว่าผู้บาดเจ็บขี่มาด้วยความเร็ว
แล้วเบรกไม่ทันจึงเกิดอุบัติเหตุขึ้น
เช่นเดียวกับที่จังหวัดชลบุรีเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พ่วงข้างชนท้ายรถบรรทุกบนถนนในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลคลองกิ่วอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีทำให้นางสาวปริยาริรังอายุสามสิบเจ็ดปีที่นั่งมากับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างได้รับบาดเจ็บสาหัสกู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตแต่ไม่สำเร็จเสียชีวิตในเวลาต่อ
คนขับขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง ซึ่งคาดว่าเป็นสามีของผู้เสียชีวิต หายไปจากจุดเกิดเหตุ คนขับรถบรรทุกระบุว่า

ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างมาตามถนน

เจ้าหน้าที่เร่งติดตามตัวคนขับขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง

ที่จังหวัดกรสินเกิดอุบัติเหตุรถกระบะสองคันชนกัน
ตรงสามแยกไฟแดงหามแหโพนทอง

ทำให้รถกระบะอิซูซูดีแบ็คสีขาว
สภาพรถฝั่งซ้ายได้รับความเสียหาย

คนขับอ้างว่ามีรถอีกคันขับอยู่ด้านหน้า
ทำให้มองไม่เห็นว่ามีรถกระบาดนิสันจอดอยู่ข้างทาง
จึงชนกับรถคู่กรณีอย่างจัง

ห้าตำบลคลองจิกอำเภอบางปะอิน มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพท่ามกลางรถที่สัญจรผ่านไปมาจำนวนมาก ซึ่งไฟโหมลุกไหม้อย่างรุนแรงบริเวณ
ก่อนลุกลามไปทั้งคันและไหม้หญ้าที่อยู่ข้างทางพลเมืองดีพยายามใช้สารเคมีฉีดดับไฟแต่ก็ไม่สำเร็จ
ก่อนที่รถน้ำของกรมทางหลวงที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
จะฉีดน้ำดับไฟโดยใช้เวลานานกว่าครึ่งชั่วโมง

แต่รถก็ถูกไฟไหม้วอดทั้งคัน

ขับพาสามีชาวต่างชาติไปเที่ยวจังหวัดตาก

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุได้ยินเสียงคล้ายยางแตก

เพราะดีที่ทั้งสองคนหิ้วสัมภาระ